พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
มีแม่ท่านหนึ่งแจ้งความจับลูกชายของตัวเอง
บอกว่าลูกชายนั้นเกิดอาการประสาทหลอน
หลังจากเสพยาเสพติดนะครับมีการปีนหลังคาบ้านทำลายข้าวของ
ตำรวจก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักครับ
ปราบปรามสถานีตำรวจบางปะกงนะครับเป็นรองสารวัตรนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานำกำลังเข้าไปคุมตัวนายปฐมพงศ์สุดจันทร์ครับอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจรจาอยู่นานแล้วก็ไม่ยอมให้กับเจ้าหน้าที่นั้นคุมตัวไปที่สถานีตำรวจ
ก่อนหน้านี้นายปฐมพงศ์เกิดอาการเมายาครับแล้วก็คุ้มครั่งปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของตัวเองครับทุบทำลายข้าวของภายในบ้านจนเสียหาย
ทำให้นางมะปรางจุกศรีดานะครับอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นแม่นี่แหละครับทนไม่ไหวจึงแจ้งความให้ตำรวจเข้ามาช่วยสงบสติอารมณ์ของลูกชายครับ
เมื่อไปถึงตำรวจก็เชิญตัวนายปฐมพงศ์ออกมาพูดคุยเจรจากัน โดยนายปฐมพงศ์อ้างว่าที่ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านเพราะว่าละเมอ
ต่อมาเนี่ยกลับมาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนปีนอยู่ด้านบนเลยปีนขึ้นไปดูตำรวจพยายามเจรจาอยู่นานกว่า สามสิบ นาทีครับ
สุดท้ายก็ไม่เป็นผลจึงต้องเข้าไปคุมตัวขึ้นรถไปตรวจสอบหาสารเสพติดที่สถานีตำรวจภูธรบางปะกง
นางมะปรางผู้เป็นแม่ก็บอกว่าทุกวันนี้ต้องปิดล็อกบ้านนะฮะทั้งหลังเลยครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกชายเนี่ยมาทำร้าย
เพราะว่าลูกชายนั้นเคยก่อเหตุหลายครั้งจึงต้องแจ้งจับดำเนินคดีสาเหตุก็มาจากการเสพยาบ้าแล้วครับ
จนทำให้เกิดอาการหลอนแล้วก็ทำให้คนในบ้านนั้นเกิดความกลัว